ว่าอากาศทำไมร้อนจังเลยส่วนบริเวณทางตอนบนอย่างภาค
ตอนกลางวันอากาศร้อนแน่นอนครับสิ่งที่หลายคนรอคอยก็คือ
ความเย็นจากฝนจะมาเมื่อไหร่จะมีบทบาทกับพื้นที่ไหนบ้าง

ตอนนี้เองหลักเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพ

แต่ว่าหลังจากนี้นะครับน่าจับตาเลยทีเดียว
ว่าตอนนี้มีพายุก่อตัวในบริเวณทะเลจีนใต้นะครับ
ก่อตัวมาบริเวณจากทางตอนล่างของฟิลิปปินส์ครับ
เคลื่อนที่ทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง
การว่าในช่วงต้นสัปดาห์นะครับ
ก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณประเทศไทย
ก่อนที่จะถึงไทยครับก็จะสลายตัวไปก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะมาอยู่แถวบริเวณเวียดนามครับ
แล้วก็เจอกับกระแสลมจากฝ่ายตะวันออกนะครับ
พัดเข้ามาครับจะทำให้ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
จนถึงบริเวณทางตอนล่างมีโอกาสเกิดฝนนะครับ
คุณผู้ชมดูกราฟิกนี้นะครับเป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยา

มีการเขยิบเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเราอย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยพื้นที่ที่สีเขียวปกคลุมส่วนใหญ่
จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกภาคกลางตอนล่างนะครับ
เลื่อยลงมาถึงในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็บริเวณปีกตะวันตกของภาคกลางครับ
หลังจากกลุ่มฝนกลุ่มนี้หายไปเนี่ยนะครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือความหนาวเย็นนะครับ
ฟ้าจะสังเกตว่ามีการเลื่อนลงมาอีกครั้งหนึ่ง

ก็มาลุ้นดูนะครับว่าทั้งฝนทั้งอากาศเย็นที่มาในครั้งนี้
จะทำให้หนาวเย็นมากน้อยแค่ไหน
และนี่คือสิ่งที่มาเตือนกันหน่อยสำหรับใครที่
จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ